ลีกสูงสุดบ้านเราฟุตซอลไทยลีกนัดที่สิบเจ็ด
พีเด็ดแรกมีเพียงประตูเดียวครับนาทีที่ห้าวัชระไลศรีได้ยิงแล้วครับ
แล้วก็ กวินดิหลกธนาเลิศครับปัดบอลมาเข้าทางพรมงคลศรีทรัพย์แสง
จัดการซ้ำไม่พลาดครับท่าเรือนำ จากนั้นกลับมาพีเด็ดหลังครับการท่าเรือ
กว่าจะได้ประตูย้ำชัยต้องรอในช่วงนาทีสุดท้ายของเกม
มากอสนะครับจ่ายให้กับไรอันโกเมสเติมขึ้นมาแล้วยิงครับ
ปิดเกมท่าเรือ สองศูนย์ มีเพิ่มเป็น สี่สิบหก คะแนน
ส่วนบางกอกนั้นอยู่ที่แปดเท่าเดิมมีสิบเก้าคะแนนครับ
ผลอีกสองคู่นะครับ ห้องเย็นท่าข้ามเปิดบ้าน
แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนั้นแพ้ให้กับกรมทางหลวงไป สอง ประตูต่อ ห้า ครับ